มวยคู่แรกผ่านไปเรียบร้อยครับ ผลการให้
มีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายฝ่ายแดง
แดงเขาว่ากันว่ากำปั้นหนักเหลือเกิน
ส่วนน้ำเงินก็เก่านะครับปลาเก๋าเรียกพี่เลย
และมวยคู่นี้คุณว่าจบยกไหนรอติดตามนะครับก่อนอื่นไปชม วี ที อาร์ ฝ่ายแดงจอมพลังถิ่นโคราช
ฟาดสาดหมัด เขาคือวันสงกรานต์ศิษย์ประธานดิ่ง แลกเดือดกับฝ่ายน้ำเงิน ขุนเข่าขมังเวท หลบหลีกเดินกระทุ้ง แทงอัดยัด เขา
คือตีใหญ่เกียรติช่องเขา ครับมามาฟังประวัติของมวยคู่ที่สองเรานะครับ ฝ่ายแดงวันสงกรานต์สิทธิประธานดิ่ง หรือกอพันคุดนะครับ ชื่อเทพาเหล่าสูงเนิน
ส่วนฝ่ายน้ำเงินตีใหญ่เกียรติช่องเขา
ชื่อสลาวุธหนูทองอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว แปดสิบ ครั้ง ชนะ หกสิบห้า ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนปราบศึกชอสังประภัยที่พัทยาครับ
แม่มีคนถามหลายคนครับน้ำเงินหายไปไหนครับ
นู่นเลยครับไปได้เมียอยู่ออสเตรเลียครับกลับมาแล้วนะครับ
เคลื่อนไหวอยู่ที่ภาคใต้ สองสาม ไฟล์ครับ
ก็ซ้อมอยู่กับพี่วิทยาเพชรสี่ หมื่นนะอ่าครับ

ผ่านมาครับทั้งซุปเปอร์บอลตีเมือง เลยทั้งไฟป่า ครับผม เออ

ส่วนมุมแดงนี่ได้สดเลยครับ
หมัดหนักเหลือเกินว่ากันอย่างนั้นนะครับ

เป็นประธานรถตู้โดยสารแห่งประเทศไทยครับ

จัดงานวันเกิดให้ตัวเองอยู่ที่อายุทยาครับ

จะเอาชนะเพื่อฉลองวันเกิดให้ลูกพี่ได้หรือเปล่าครับ

มาผิดวันหรือเปล่าวันนี้วันเด็กนะครับนี่วันเด็กแห่งชาติ

มวยคนละยุคเลยครับสดกับเก๋านะ

อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ

แต่ว่าเข้าไปต่อยในรายการเงินล้านของน้าทรงมาแล้วนะครับ
วันนั้นชนะน็อกเปเป้เล็กต่อหลักสองเลยครับ

ครับรูปร่างใกล้เคียงครับ อ่า

มุมแดงก็มีพี่กิจบางขุนเทียนเลยครับ
ถอดมงคลให้กับวันสงกรานต์ครับ
ส่วนน้ำเงินก็ในทีมงานของพี่วิทยาเพชร
การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของตีใหญ่ครับ
อดีตที่ตีใหญ่นี่ดังครับครับอ่า

เพราะว่ามุมแดงนี่หนักแรงเหลือเกิน

ชั่วโมงบินของเกงสีน้ำเงิน
ตีใหญ่เกียรติช่องเขานั้นขนาดไหน
อายุยี่สิบหกกระดูกนี่แข็งโป๊กเลยครับ

แม่ดูโง่เฮงจากฝ่ายแดงแล้วโอ้โหน่ารักเหลือเกินนะ

ร้อยตำรวจเอกเอกพลอนุพัฒน์
รองสวปบางปูสมุทรปราการ
เมื่อสักครู่นี้ที่ถอดมงคลให้นะครับ

แดงวันนี้กลับมาเร็วเกมเร็วเลยนะครับ
ได้ลูกหนัก ขวาทั้งคู่

การผ่านมวยนี่อยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับ

ให้คะแนนมีพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมชัยยุทธสำราเรศแล้วก็ อนันต์เมฆสวรรค์
เตะเข้าไปชนหน้าแข้งมีสะดุ้งเลยนะครับ
คู่นี้นะคุณอธิวัฒน์ ว่าไง
มีสิทธิ์ไม่ครบกำหนด

นับน็อกนี่ได้เจอนะเปหมอเอารอรอทำงานกับมวยคู่นี้ได้เลยนะผมว่านะ
ตีใหญ่ตีเดียวกันเพราะมันมีตี
อ่านี่นี่ฝ่ายน้ำเงินนะ อยู่ในเครือข่ายของวิทยาเพชร
สี่หมื่น แต่แดงเอาจริงนะวันนี้
กลับมาเอาลูกหนักเลยกลับมา เอามาให้ติดตาให้ได้อะแฟนมวยตู้ไทยรัฐอะ วันสงกรานต์

ยังอีกตั้งสองเดือนสามเดือน มาชกก่อนมา ชกก่อนเอามา
จะผิดเดือนหรือเปล่าต้องต้องติดตามเกมบนเวทีก่อนนะครับ

เน้นหมัดเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ยพยายามจะออกขวาเหมือนกันนะ
ขวายังมีชะงัก อยู่นิด นึงเนี่ย อ๋ออ๋อ ดูเดดูเดเน้นหมัด

การตั้งมวยทรงมวยนี่มวยหมัดแท้ๆเลยอะแดง
เปเป้โดนเปี้ยงเข้าไปนี่เห็นไหมนับน็อกไปเลย

จำเบอร์มือถือไม่ได้ อ่า

ประสบการณ์นี่มากินน้ำเงินง่ายๆเป็นไปไม่ได้เหมือนกัน

เห็นไหมหลุดมาแข้งขวาเตะมือขวา
ซ้ายขวาตกซ้ายตายพวกนี้สลบทันทีนะ

แข้งซ้ายเตะสูง
ต้องระวังนะครับในช่วงปลายยกแรก

แต่แดงนี่ชกด้วยความด้ามย่ามใจเลยนะ

นี่มวยคู่สองเราผ่านไปแล้วครับยกแรกครับ

วันสงกรานต์นี่หวดแข้งไป
ขณะที่ฝ่ายน้ำเงินตีใหญ่นี่

เพิ่งมากลับมาชกเนี่ยครับ
ทั้งคู่ยังจดจดจ้องจ้องอยู่ครับยังไม่ค่อยออก
วุธกันเท่าไหร่ ก็ยกแร

ถามทางไปก่อนเนาะ ดูรูปร่างหน่วยก้านครับได้กันเลยนะครับ
ชื่อนี้มาก่อนเลยนะครับ
เมื่อสักครู่ถีบแข้งซ้ายสวยเลยนะครับแดง
แม่ มั่นใจมาก วันสงกรานต์
มีการขยับหลอกแล้วเตะด้วยขวาแล้วจับจับเกี่ยว

ไอ้ตีมันน่าจะเป็นฝ่ายแดงมากกว่านะดูหน้าตาแล้วนะ

นักมวยจากปากใต้ชื่อตีนี่หายาก
ไอ้ตีทำชาวบ้านเดือดร้อนหรือเปล่า
บนเวทีเกมต้องติด เดี๋ยวก็รู้

บอกว่าเปหมอรอทำงานกับมวยคู่นี้ได้
จังหวะเวียงกับเวียงโดนนะครับแดงวันสงกราน
จะกินน้ำเงินนี่กินไม่ง่ายนะครับประสบการณ์นี่
การันตีไว้ก่อนแล้วอายุยี่สิบหกแล้ว

แดงสิบเจ็ดเกี่ยวเกี่ยวแล้วยัง ไงเปี้ยงครับ

อย่างนี้เขาเรียกว่าเบียดกันอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับออกมาความละเอียดการจัดออกมาแต่ละคู่
ของยอดมวยไทยรัฐนี่โอ้โหต้องละเอียดตลอดทุกคู่ครับ
ทุกนัดด้วย จ้องเขม็งเลยครับตีใหญ่น้ำเงิน
จะเล็งพอแดงขยับออกหมัดมา
นี่บวกเลย มันมันเบียดมากนะ

กันอยู่เปี้ยงครับหมัดโค้งหมัดขวาโอ้โหต่างฝ่ายต่างแลก
เจอคนละหมัด

เจ้าวันสงกราน

โอ้โหต่างฝ่ายต่างแรก

ฮุกซ้ายน้ำเงิน อันตราย ตีใหญ่เปลี่ยนขาดตีใหญ่เปลี่ยนขาด

ซ้ายเตะหลุดครับดึงนิดเดียว

ขยับยกเน้นหมัดขวาเน้นหมัดขวาเป็นหลัก

ขยับเปิดเกมตลอดนะครับ

น้ำเงินตีใหญ่นี่มีสลับออก

ด้านล่างก็ถามใครตีกันแน่

ใช่มันน่าสลับชื่อกันนะ

มาตอนนี้ยังถือว่าเบียดกันนะ
ยังบอกไม่ได้ว่าใครได้เปรียบครับ
แข้งขวาเตะติด ขยับ

เน้นยังออกไม่ได้ขยับแล้วผิดจังหวะ

ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สองที่ผ่านมาครับ

ทางตีใหญ่เกี่ยวขาได้ครับจะดันครับ

กรรมการต้องเบรกครับโอ้โหนี่ต่อยแลกหมัดก็โอ้โห
โดนกัน ถึงกับเป๋เลยครับวันสงกรานต์โดน
ครับวันสงกรานต์ต่อยหมัดเอาคืนบ้างครับโอ้นี่ตีใหญ่โดนเข้าไปหน้าสั่นเลย
แม่ต่างคนต่างโดนนะพี่ชัยนะ โดนเข้าไปแต่ดอกนี่หนังหน้ากระพือเลยนะ
เอามวยคู่นี้ครับ สดกับเก๋าเลยครับนอกกับในมีดีคนละอย่าง
บวกลบคูณหารเอาครับยกที่สามแล้วนะครับอย่ากระพริบตา
ยกที่สามไปบนเวทีต่อครับท่านผู้ชมครับโรงเรียนชะอวด
ขอรับความช่วยเหลือผลกระทบจากอุทกภัยภาคใต้ สามารถบริจาคได้ที่
บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาชะอวด ชื่อบัญชีช่วยเหลือภัยพิบัติ
โรงเรียนชะอวดหมายเลข แปด สอง สอง ศูนย์ สี่ เก้า แปด ห้า เก้า ห้า ครับ อ้าวบน
ที ตีใหญ่เสียหลัก บนเวทีตีใหญ่นะแต่บนล็อกนี่ตีเล็กตีเล็กรามอินทรา
ขาใหญ่เซียนใหญ่นะเอาละตอนนี้เกมมาถึงตรงนี้

คู่นี้น้ำเงินนั้นยืนระยะดีหรือเปล่า

ใครดีใครอยู่เลย

น้ำเงินนี่มาครบเครื่องอยู่แล้ว

พยายามจะเบียดตลอดนะครับวันสงกรานต์

ต้องทำให้ฝ่ายน้ำเงินในปากเขียวเป็นไก่ต้มให้ได้

ตีใหญ่ตีใหญ่เปิดเกมปั้มในเน้นในจับเค้นเน้นมา

ไม่ใช่ชกไปชกมาถ้าเก็บน้ำเงินไม่ได้
ชกไปชกมานี่หลงเหลี่ยมน้ำเงินได้ด้วยนะวันสงการต้องระวัง

จับแล้วตีใต้ปีกหิ้วตีเลย
ใหญ่เปิดเกม วันสงกรานต์

แลกแลกหมัดแลกหมัดมาอุ้ยอันตรายอันตราย
เข็นเกินสองเก้าไม่ได้เปิดเกมต่อครับตีใหญ่

บวกแล้วอะบวกแล้วนี่ไง
ใช้กระดูกการผ่านมวยที่ได้เปรียบเดินเบียดแล้วครับตอนนี้
เจ้าตีใหญ่เด้งตีเด้งตี

เปิดเกมด้วย ไม่นิ่งไม่รอครับ

แทงซ้ายติดในติดในเกาะติดคิดตังค์หรือเปล่า
ไม่ใช่มวยเข่านะ อ่า อ้าวอ้าว ไม่ใช่ทั้ง คู่เลย
แขนขวาได้ไหมวันสงการ
หักเหลี่ยมหักเหลี่ยม สวยงาม มันหมายถึงกำลังขาหรือเปล่า
เปิดเกมต่อตีใหญ่ แลกหมัดแลกหมัด
ไปมามายัดไส้ไปเรื่อย
อาศัยกระดูกอาศัยกระดูกมวยขวาแทง
โต้คืนพยายามโต้สมวันของการพยายามโต้ตลอด
ซ้ายเจ้าขวาตีพริกลงลงไม่ลงลงไปอ้าวลงทั้งคู่ลงทั้งคู่
เหมือนว่าจะเฮดล็อกแบบนี้เหมือนแล้ววันสงกรานต์น่าจะอยู่ล่าง
ที่ไหนได้ครับตัวเองลงไปอยู่ล่างก่อนหนุมานคลุกฝุ่นเลยลูกนี้
ตีใหญ่เปิดเกม มุดเข้าไปครับล็อกในตีใช้ความเก๋าเข้ามาช่วย
โอ้โหโดนแบบนี้เสียลูกเสียทรงเสียเหลี่ยมเลย
คะแนนไม่รู้เสียหรือเปล่าเปิดเกมต่อตีใหญ่
โอ้ดูครับตอนนี้วัดกันที่พละกำลังแล้วครับคุณผู้ชม
พลิกหักหักเหลี่ยม ล็อกล็อกก็ตีไปเลยมันเดินตลอด
ปลายยกหมดยกหมดยก
ครับมวยคู่ที่สองเราผ่านไปแล้วครับสามยกนี่ภาพช้ายกที่สามครับ
โอ้ทางด้านฝ่ายแดงครับวันสงกรานต์นี่ดัน
ตีใหญ่ร่วงไป ตีใหญ่ขึ้นลุกขึ้นมาครับปั้ม
ตีเข่าในครับ นี่ครับวันสงกรานต์ตีแรก
หักเหลี่ยมครับเอาตีใหญ่ลงไปอยู่ข้างล่างครับ ครับ
โอ้โหพอมาบู๊วงในนี่ น่ากลัวเลยนะตีใหญ่นะพี่ชัย ครับ
ตีใหญ่หยุดไปนานครับแต่มาตัดปากตา ครับ
ปกตินี่เป็นมวยเข่าอาชีพนะครับทางด้านตีใหญ่ครับ
วันนี้มาเจอฝ่ายแดงกับวันสงกรานต์นี่ปั้มตีแรก
แต่ก็ มีมีเสียวมีลุ้นตลอดนะครับ

จะได้แล้วไม่ได้ครับตีใหญ่
ต้องเปิดเกมต่อ เปิดเกมครับแดงนี่รอจัง
โต้ในอย่างเดียวครับแดงบอกไม่มีปัญหาครับถ้าโต้ในได้

เกาะอย่างนี้แล้วก็มีสิทธิ์เกาะไปคิดตังค์ครับคุณผู้ชม
เป็นไปได้ถ้าออกลูกเหนียวแบบนี้ประสบการณ์เข้ามาช่วยนะ

มวยเข่านี่ต้องใช้พละกำลังนะครับ
หยุดนิ่งไม่ได้เฉยไม่ได้ด้วย

ตอนนี้ยังต้องเปิดเกมตลอดนะ
แทบจะเดินเข้าใส่อยู่แล้ว
มันรู้เกมหรือเปล่า เด้งไหมมีเด้งไหมมีเด้งโชว์ไหมน้ำเงินรูด
ลงไปอย่างนี้แทบจะคารวะเลยนะ
แดงต้องสู้ในด้วยนะครับทำท่าจะหมดแม่ทำท่าหันส่งไม่สวยแล้วแดง
ทำท่าจะยุ่งแล้ววันสงกรานต์พลิกอีกหรือเปล่า อ้าวยุ่ง แล้วยุ่ง แล้ว ไอ้เจ้า ตีใหญ่ ตีใหญ่ เดินอย่างเดียวแล้วตอนนี้เน้นเน้นที่วงในพลิกเหลี่ยมไม่ลง
ตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวามามาแล้วมันจะชุดใหญ่หรือเปล่า
เกาะติดคิดตังค์หรือไม่ หนึบเลยเหนียวหนึบเลย
อ้าปากแล้วแดง หมด หนักหมัดแล้วอะดิตอนนี้ ทำท่าจะเป็นปลาเงินปลาทองเลยนะหายใจ
วันสงกรานต์ ผิดผิดเดือนหรือเปล่าคุณอธิวัฒน์ ผิดเดือนดิ
ตีเอาน็อกเลยนะเนี่ยเอาหายใจไม่ทันแล้ว สงกรานต์ยังไม่ถึง
ไปเน้นในอย่างเดียว ตีเอาหายใจไม่ทันแล้วเทพธรรมะบอกเดินบวกเลย
เจอหมัดเจอหมัดบอกบอกเดินบวกอย่างเดียวแล้วตอนนี้ นอกไม่สนชนในอย่างเดียวแล้วครับ

เข่าในไปเยอะเลยนะครับแต่โดนหมัดนี่แหม่มี มีโอนเอ็นโอนเอ็นโดนตลอดเนี่ยตีซอยตีเอาเหลี่ยม ไม่ ได้ตีเอากำลังตีเอาเหลี่ยมใน ช่วง
ชกตามเกมตีใหญ่เลย ของตีเนี่ยแล้วเดินติดในอย่างเดียวด้วย เอาเอาเอาแบบว่าวันสงกรานต์
เรื่องได้เหมือนกันนะ เหลี่ยมนี้สำคัญ ครับ มวยคู่ที่สองเราผ่านมาแล้วครับสี่ยกโอ้ทางด้านตีใหญ่เนี่ย
จับขาได้เสียหลักนะครับเมื่อกี้ผวาเข้าไปเลย มาปั้ม

ต่อยหมัดซ้ายขวา เข้าใส่ครับ
นี่แต่ปลายยกมาโดนหักอยู่ข้างล่าง
พี่ชัยต้นต้นหมัดไม่ร่วง ไปปลายนี่อ่วมเข่าเลยนะ ครับ

โอ้โหตอนนี้ประธานดิ่งอยุธยานั่งไม่ติดที่แล้วครับ
เอาบอกยกสุดท้าย ขอผีจับยัดสักหนึ่งกำปั้นครับ
มีอาชีพมุมแดงห้าหมื่นบาทนะครับเอาไม่เอาติดตามบนเวที
เนี่ยถึงบอกชกรออัดฉีดเลยแรงหัวน้ำมาเป็นยังไง
ประวัติศาสตร์หลายคู่เป็นไปได้นะครับออกมาแบบนี้
เปี้ยงเดียวหลับเปี้ยงเดียวจอดเนี่ยบวกไปเลยบวกอย่างเดียวครับ
ห้าหมื่น ใหม่เก่านอกจากค่าตัวเนี่ย
เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะอ้าวอ้าวอ้าวเมาเมาหลบให้อยู่นะครับหลบให้ อยู่ เอ มามาเป็นมาเป็นจรวดเลยนะ
โอ้โหมีห้าหมื่นมานี่มาเป็นจรวดเลย
ฉีดยานะฉีดยาฟังทางด้านวันสงกรานนะถ้าชนะวันนี้ได้ห้าหมื่นโอ้เจ้าตีโดนไป
มาดูวงในยังตีหรือเปล่าตีได้หรือไม่
พยายามโต้เข่าโต้เข่าวันสงกราน

อัดฉีดนี่ไม่ได้บอกว่าน็อกนะชนะนี่ได้เหมือนกันนะ

ตอนนี้มันยังเปิดเกมเดิน
ลุ้นเข่าลุ้นเข่ามันจุ๊กจิ๊กไปเรื่อยนะ

ไม่มีอะไรจะเสียแม้ถ้าถอย ถ้าถอยนี่เสียงเฮนี่เงียบเลย
เอาหักล้มไปสักทีนึงก่อน ลงไม่ลงลงไม่ลง

ไม่ลง เหลี่ยมสุดท้ายเหลี่ยมสุดท้าย

มีไหม เจอแข้งเจอแข้ง
ขวาคืนเจอหมัดเจอแข้ง

แม่เชียงเฮฮาแรง

ปลายยกว่ายังไงเอาอะไรเกิดขึ้นพลิกโอ้โห หักลูกนี้

สารภาพเลย เหมือน สารภาพ เลย สารภาพเลยลูกนี้

ตีใหญ่มาเล่น เดินต่อต้องเดินต่อ ยังยังยังต้องลุ้นต่อได้อีกหนึ่งนาที แต่มันเข้าใน

กอเลย ในสองเม็ดนี้นี่ ยอมเลยครับคุณผู้ชม
จริงแล้วเกมหวาดเสียวเลยนะ

แต่ก็เต็มที่ของเขาละ เต็มที่แล้วชกได้ดีนะ

ต้นเอาเขาไม่อยู่ครับแล้วไปเน้นหมัดมากไปไปนี่ลืม
พอหันเป็นอุปทวงไปสองสองเม็ดเท่านั้นนะ
ก็ สงครามสงบเลย
ใช้พลังเยอะด้วยวันนี้ สงกรานต์สงครามสงกรานเลยนะครับในช่วงปลายยก

บอกว่าเหมือนสบายชู้เกี่ยวกันต้องเล่น
แต่หมัดนี่ยังอันตรายโดยตลอดเหมือนกันนะแดงวันสงกรานต์
แต่หมัดแม่วันนี้มันยังทำงานไม่ดี
ทิ้งทั้งหัวไหล่ใช้ได้แล้วครับไม่เข้าโฟกัส

ทำท่าจะไม่เหลือสักหมัดแล้วนะ สองคู่ติดหรือเปล่า
พลิกล็อกวันนี้ โอ้ นี่คือความสนุก
หนึ่งปีหนึ่งเดือนกับยอดมวยไทยรัฐมวยทีวีที่ตรงนี้บอกว่า
โหเรตติ้งสูงมากกับมวยทีวีตรงนี้นะ
ไม่เป็นสองรองใครนะ แฟนมวยรอดูวันทรงชัย
นี่อ้าวกรรมการรวมคะแนนและชูมือกับไอ้เจ้าตีใหญ่
เป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับเล่นเอาหวาดเสียวนะ พักสักครู่ครับ